เหตุใดสมาชิกส่วนใหญ่ถึงเทใจและก็เทคะแนนไปให้บิ๊กอ๊อด
จำนวน หกสิบสอง คะแนน ในการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในครั้งนี้
ซึ่งจะมีวาระการดำรงตำแหน่งยาวนาน สี่ ปี
และจะเกิดจุดเปลี่ยนในวงการฟุตบอลไทยได้มากน้อยแค่ไหน
วันนี้ไขคำตอบคำตอบแรกกันก่อนนะครับ
ว่าเหตุใดทุกคนถึงทุ่มเทใจไปมากขนาดนี้
ติดตามจากรายงานโดยคุณวรวิทย์เจริญเชื้อครับ
เสียงจากฟุตบอลสโมสรสี่ภูมิภาค
เทคะแนนให้พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง
ทำให้ผู้สมัครรายนี้ขึ้นนั่งตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เหลือเพียงการ รับรองจากการกีฬาแห่ง ประเทศไทย ท่านรับรองระเบียบนี้สำหรับระเบียบ
บนสมรภูมิการเลือกตั้งที่ดุเดือด

แต่ยังรวมถึงกลวิธีที่นำมาใช้

ที่ต้องผ่าน กระบวนการ ในรูปแบบต่างๆยี่สิบคะแนนแล้วค่ะ
ส่วนสำคัญประการหนึ่งคือการชูนโยบาย

ที่นำเสนอให้สโมสรสมาชิกอย่างเท่าเทียม
และสามารถชนะใจเสียงส่วนมาก

อีกทั้งเกียรติประวัติที่ผู้สมัครรายนี้สร้างไว้
ก็คือปัจจัยอย่างหนึ่งของชัยชนะเช่นกัน
อีกกลเม็ดที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง
กลุ่มความได้เปรียบเหนือผู้สมัครรายอื่น
ก็คือเสียงจากศึกฟุตบอลลีกภูมิภาคทั้ง สามสิบ เสียง

ฐานเสียงสำคัญเปลี่ยนมาอยู่ที่พลตำรวจเอกสมยศทั้งหมด
การเลือกตัวแทนและผลที่ออกมาในแต่ละโซน ส่วนมากจะมีสโมสรมาใช้สิทธิ์เกินครึ่ง
และนั่นก็แสดงให้เห็นว่าสโมสรในลีกภูมิภาคส่วนใหญ่เห็นชอบกับนโยบาย
ซึ่ง สามสิบ เสียงที่พลตำรวจเอกสมยศได้รับทำให้เขากุมความได้เปรียบทันที
บิ๊กอ๊อดยังได้รับการสนับสนุนจากสโมสรในศึกไทยพรีเมียร์ลีก ดิวิชั่นหนึ่ง และฟุตบอลถ้วยพระราชทาน
ซึ่งไทยลีกนั้นฐานเสียงสำคัญคือทีมยักษ์ใหญ่ทั้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ชลบุรี เอฟ ซี หรือสุพรรณบุรี เอฟ ซี
รวมถึงดิวิชั่นหนึ่ง ที่เมื่อพิจารณาแล้วได้เสียงสนับสนุนถึง สาม ใน สี่
แม้กระทั่งบางสโมสรที่เคยให้การสนับสนุนขั้วอำนาจเดิม ก็กลับเปลี่ยนมาสนับสนุนพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง
ให้ก้าวมานั่งแท่นประมุกฟุตบอลไทยในครั้งนี้
และปัจจัยสำคัญสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ คือการที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง
ตั้งอุปนายกและสภากรรมการ มาจากสโมสรที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอล ไทยโดยตรง จากทุกลีก คะแนนยัง อยู่ที่หมายเลขสองนะคะพล ตำรวจ
เป็นการ แสดง ให้เห็น ว่า ใส่ใจ กับการพัฒนาสโมสรตามนโยบายที่ประกาศไว้สมอยู่ สลับ นั่นอยู่หนึ่ง ก็ยังไม่มี คะแนน
และเป็นการสื่อนัยยะให้ผู้สมัครรายอื่นๆได้รู้ว่าเขาได้รับเสียงสนับสนุนจาก สโมสร ต่างๆ มากมาย คะแนนยังนำไปเรื่อยๆนะคะในขณะ ที่ผู้สมัครท่านอื่นยัง
ทั้งหมดคือปัจจัยเบื้องหลังชัยชนะที่ทำให้พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงได้รับเลือกเป็นนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่
และเป็นโอกาสที่จะนำนโยบายที่ประกาศไว้กับบรรดาสโมสรมาร่วมพัฒนาวงการฟุตบอลไทยต่อไป